อำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ
ที่นี่ก็ไม่รู้ว่าคลายเครียดได้หรือเปล่ายังไง
แต่ว่าเขาไปขุดเจอกับตะเคียนโบราณ

ไปดูซิว่าจะเครียดกว่าเดิมหรือเปล่าค่ะ

เครียดดิครับ จะจะเคลื่อนย้ายยังไงล่ะครับ เครียดไหมคะ
เครียดนะคุณดูความยาวในตลับเมตรหมด
ตลับเมตรไม่พอคุณค่ะวัดต้องแบบแบ่งครึ่งวัดอะ
คือต้นตะเคียนนี้เป็นต้นตะเคียนใหญ่มาก
แล้วชาวบ้านที่แม่สอดจังหวัดตากตอนนี้เขาฮือหากันมากเลยนะคะ
ตะเคียนต้นนี้ถูกขุดพบที่ลำห้วยแม่สอด
ระหว่างที่ชาวบ้านเขากำลังทำการขุดลอกลำห้วยเพื่อสร้างผนังกั้นดินนะคะ
แล้วขนาดของต้นตะเคียนคุณเห็นไหมว่ามันใหญ่มากยาวสิบเมตร
แล้วก็ลำต้นมันประมาณสองคนโอบชาวบ้านก็วิเคราะห์กันไปต่างนานา
คาดการณ์กันไปนะว่าตะเคียนที่เจอเนี่ยน่าจะมีอายุมากกว่าร้อยปีเลยทีเดียว
เพราะว่าดูมันเก่าแก่แล้วมันใหญ่มาก
หลังจากขุดพบชาวบ้านก็นำตะเคียนขึ้นมาไว้บริเวณพื้นที่ว่างก่อนที่เราเห็นกันวางไว้ใกล้ๆลำห้วยแม่สอดนี่แหละค่ะ
ทางด้านหลังของวัดมณีไพรสนนั่นเองเนี่ยบริเวณตรงนี้เลย
แล้วก็ได้มีการทำเรื่องขอท่านเจ้าอาวาสที่วัดเนี่ยเพื่อที่จะให้ต้นตะเคียนโบราณเนี่ย
เอาไปไว้ที่วัดมณีไพรสนซะเพื่อความเป็นสิริมงคลตามความเชื่อของชาวบ้านเขา
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสท่านก็บอกว่าทางวัดก็ได้มีการจัดเตรียมสถานที่ไว้สำหรับเก็บต้นตะเคียนแล้วด้วย
ซึ่งเรื่องแบบนี้ต้องย้ำคุณผู้ชมว่ามันเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะ
เห็นไหมชาวบ้านเขาก็นำชุดไทยมาให้แล้วเพราะเขาก็เชื่อว่าไอ้ต้นไม้เก่าต้นไม้โบราณเนี่ยจะมี
นางมงนางไม้เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือผุดผีอะไรอย่างนี้

งวดนี้มันจะช้าสักหน่อยพูดตรง

ก็ต้นเดือนพฤษภาแหละรอกันมาได้ขนาดนี้ก็รอกันหน่อยละกัน
แต่ว่าเจอต้นตะเคียนยักษ์ทั้งที
ชาวบ้านผู้ที่มีความหวังจำนวนมาก
เขาก็เออเจอแล้วทำยังไงดี มาซะหน่อยก็แล้วกันเออมาดูซะหน่อยนะคะ
อย่ามารวมกันนะยังไงส่งไลน์คุยกันก็แล้วกัน
แต่ไม่ต้องออกจากบ้านอย่าเพิ่งมาตอนนี้เลย
ยังไงออกตอนนี้ก็ยังไม่ออก
ก็ย้ำคุณผู้ชมตรงนี้ว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
ยังไม่ต้องออกมันยังไม่ออก
มันยังไม่ออกอั้นเอาไว้ก่อน
อดอดอย่าอั้นอดเอาไว้